ต้องมาฟังเสียงจากครอบครัวบัวหลวงด้วยนะคะ
วันนี้เชิญทั้งสองท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย

ก็เหตุการณ์วันนี้นี่คือต้องจับตาหน่อย
นะครับก็มีเหตุการณ์ระเบิดใช่ไหมพี่

เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั่วโลกก็ยังดูแบบ
เงินก็ยังท่วมเหมือนเดิมยังท่วมเหมือนเดิมนะครับแต่ที่อยากให้เห็นภาพก่อนนะครับ
ก็คือตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ฝั่งกลางนะ
คนบอกว่าโอ้โหแพง มันมาจากไหนล่ะ ใช่ใช่มันมาจากไหนล่ะ
ก็รับร่างรัฐมนุนแล้วมีระเบิดแล้ว
แล้วแนวโน้มอาจจะน่าจะไปได้ดี แต่ระเบิดเกี่ยวข้องไหม ใช่ นั่นน่ะ
ได้ข่าวว่ามีอะไรอยากจะโชว์ใช่ไหม อ่านะครับ

นะครับก็คือฟันโฟลของบ้านเรา

เวลาเงินเข้าประเทศเนี่ยเขาเข้ากันยังไง

มีผู้มีนักลงทุนอยู่สี่ประเภทนะครับ

เป็นพวกในประเทศกองทุนรวมไหมกองทุนรวมใช่ด้วย

กลุ่มนี้คือสถาบันทั้งหมดนะครับ นี่คือกลุ่มสถาบัน
อย่างที่สองก็คือ prop trade Prop trade อันนี้
ใครเอ่ย พวกบล. อ่าก็พวกเรานี่แหละบล

ก็คือต่างชาติ ต่างชาติ
ต่างชาตินี่ต้องหัวแดงไหม

ก็คือไม่ใช่คนไทยอะนะครับก็คือต่างชาตินะครับ

นะครับนักลงทุนรายย่อยก็คือพวกเรานี่แหละนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามีคนลงทุนในตลาดหุ้นประมาณหนึ่งล้านคน

คนใช่ไหมเฉพาะรายย่อย
ก็จะเห็นภาพอยู่ว่าสี่กลุ่มนี่แหละ

มีการซื้อมีการขายแตกต่างกันนะครับ
จริงเนี่ยนักลงทุนรายย่อยบ้านเราเนี่ยไม่ย่อยนะพี่

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้มีวันนี้พลังมด พลังมด ใช่ รายย่อยนะ พลังมด เน้นเน้นจำนวนเยอะเข้าไปก่อน นะครับก็คือซื้อซื้อขายขายกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่
ทิศทางไม่ค่อยแน่นอน ใช่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีการมองไปทาง
หนึ่งอยากขายคนหนึ่งอยากซื้อ ใช่ อย่างสถาบันเนี่ยสถาบันในประเท
ศส่วนใหญ่ก็คือการซื้ออย่างเดียว ใช่เพราะเขาซื้อแล้วเก็บไปนะครับ prop trade อ่าก็คือไปทางเดียวกัน

ฝรั่งตอนเมื่อต้นปีเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเขาขายอยู่นะ

ตัวเลขที่เรารันให้ดูเนี่ยก็คือ เก้าหมื่นแปดพัน ล้านนะ

แล้วไอ้ที่ขายเนี่ยกำไรเปล่าถามก่อน

ก็บอกติดดอย ใช่ พอเริ่มขยับ
ขึ้นมาก็บอกเอ้ยขายแล้ว ใช่นะครับ

ซื้อมาตั้งแต่ปีสองสามปีก่อน
ก็คือช่วงที่ต่างชาติขายค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่เวลาหุ้นขึ้นกลับมาที่ราคาเท่าเดิม
ขายเพราะว่าคิดว่าจะหลุดดอยแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกชาวสวนกำไรตอนนี้
ทุเรียนราคาขึ้นใช่ไหมมังคุดราคาขึ้น
ชาวสวนกำไรแต่ชาวไร่ยังไม่ค่อยดีพวกอ้อยน้ำตาลอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยดี นะครับจริงแต่จริงๆอยากให้ความรู้ทุกท่านไว้นิดหนึ่งนะครับ
ธุรกิจเนี่ยเวลามันเติบโตก็ยังเติบโตได้อยู่นะครับ

ใช้สิโอ้ทุกวันนี้เราซื้อของ
ซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น อ่าคือรถไฟฟ้าเปล่า อ่า

วันนี้ไม่ต้องซื้อบ้านใหม่ก็ยังอยากจะเปลี่ยนของตกแต่งในบ้าน
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาต่างชาติเขามองภาพเนี่ย
มองภาพโซนบ้านเราเนี่ยอย่าง

แต่ถามว่าจริงแล้วในภูมิภาคเราเนี่ยเป็นที่น่าสนใจไม่ใช่ไทยอย่างเดียว
สี่ประเทศนี้เป็นสี่ประเทศที่มีเรื่องของกฎระเบียบในการหมุนเวียนของเงินน้อยที่สุด
ใน เอ อี ซี ใช่แล้วผมมีข่าวดีตัว P ตัว P
ถ้างั้นก็น่าจะดึงดูดเงินให้มันเข้ามา
ในการถือหุ้นได้ดังนั้นหุ้นก็น่าจะ

เงินเข้าเงินออกยังลำบาก ใช่นะครับ

เราไปดูตลาดไต้หวันมา ไปดู

ผมกับพี่ทศไปดูไต้หวันเอ็กเชนมานะครับ
ลักษณะนักลงทุนนี้คล้ายบ้านเราเลย

แต่ต่างกันอย่างเดียวคือสีแดงคือขึ้น
ถ้ากระดาษถ้าจอสีแดงไม่ต้องตกใจ

ไม่ใช่จะเอาแต่ฝากเงินฝากเงินอย่างเดียว ใช่นะครับ
ก็เห็นเขาบอกว่าโอ้โหลงไปสอนเนี่ยตั้งแต่สมัยมหาลัยเลย

เป็นเรื่องสำคัญ มาก อ๋อ ผมไปดูมามีเป็นการ์ตูนนะการ์ตูนเหมือนการ์ตูนที่เราอ่านอ่านกันเนี่ยนะแล้วก็สอนในเรื่องของเอ่อการลงทุน เรื่องของคนจะท้องนะ เราต้อง ๆใช่อืม อืม
มีการลงทุนเพื่อเตรียมตัวให้กับลูก
ต้องใช้เงินเท่าไหร่
ก็คือเป็นกองทุนชนิดนึงที่เอาเงินของคุณเนี่ยไปซื้อหุ้นต่อให้นั่นเอง
ก็คือพูดง่ายมีคนไปจัดการให้ไม่ต้องไปเลือกเอง
เป็นในหุ้นจีน เอเชีย ต่างประเทศ โอ้โหหลายประเทศอยากไปซื้อที่ไหนก็ ซื้อนะครับ
มันก็เป็นการกระจายการลงทุนดังนั้น
คนที่ไม่อยากที่คือคนที่อยากจะไปลงทุนต่างประเทศไม่
ไม่แน่นอนว่าจะไปยังไงดีไปประเทศไหนดี
ขณะที่บ้านเรานะยังไม่ค่อยมี

ตอนนี้เข้าใจว่าโอ้โหกำไรเยอะเลย
แต่เป็นหุ้นที่ลักษณะแบบเดียวกับต่างชาติลงทุน อ่า อ่า
ใช่แล้วถ้าเกิดคุณอยากลงทุนแบบเงินไหลเข้าแล้วต่างชาติซื้อนะ

ครับงั้นขอส่งกลับไปให้คุณมิ้นนะครับที่ห้องส่ง
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ คุณสินธนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
แล้วก็คุณทศพรโสพลสะเทียนสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพในช่วงของครอบครัวบัวหลวงค่ะ